รองโจ๊กมานั่งแล้วก็เริ่มแถลงข่าว
คือมาถึงตั้งแต่ประมาณสามทุ่มสี่สิบนี่แหละค่ะหลายคนก็รออยู่
เพราะยิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดภาพบางส่วนของในงาน
แล้วอธิบายให้ฟังภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นไปพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงความคืบหน้าคดีนี้คดีสังหารสารวัตรสิวในงานเลี้ยง
งานเลี้ยงปาร์ตี้เลือดที่บ้านกำนันนก

กล้องวงจรปิดอย่างที่บอกค่ะทั้งหมดสิบห้ากล้อง
กู้ข้อมูลได้อะสิบสามแล้วเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
กล้องที่รองโจ๊กบอกเนี่ยนะกล้องแรกไม่ได้ใช้งานมาตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาแล้ว
ส่วนอีกกล้องนึงเนี่ย หยุดบันทึกภาพในเวลา สิบโมงสิบหกนาทีของวันที่เกิดเหตุ
เกิดเหตุเนี่ยคือหกกันยานะแปลว่าอะไรอะมาเลี้ยงกันมาปาร์ตี้กันช่วงเย็นๆค่ำๆใช่ไหม
แต่กล้องเนี่ยมันหยุดบันทึกภาพตั้งแต่ช่วงสายคือ สิบโมงสิบหกนาที
ก็จะไม่มีภาพหลังจากนั้นทีนี้รองโจ๊กบอกว่าตรวจสอบแล้วนะ
ไม่ได้มีการดึงปลั๊กไม่ได้มีการถอดสายเพราะว่าถอดบอร์ดออกมาตรวจสอบ
แล้วพบว่ากำนันนกไปกดสวิตช์ปิดตอน สิบโมงสิบหกนาที
ทีนี้ก็เลยถามว่าเอาแล้วมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นกำนันนก
คือบอกว่าณตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีใครไงมีแค่ภาพกำนันนกคนเดียวที่เดินมา
แล้วมากดสวิตช์ปิดแล้วหลังจากนั้นภาพมันก็หายไป
โจ๊กบอกว่าจริงการกดปิดสวิตช์มันไม่ได้ทำยาก
มันไม่ได้ต้องถอดเถิดอะไรก็แค่ไปกดแค่นั้นเอง
แล้วทำไมถึงต้องกดปิดคืออาจจะมีคนมาเตือนไง
ว่าถ้าเกิดจัดปาร์ตี้คืนนี้ไม่น่าจะควรมีใครเห็นนะ
ว่ามีใครมาบ้างตอนจัดปาร์ตี้จัดงานเลี้ยง
ก็เลยปิดกล้องแล้วก็ไม่มีภาพบันทึกตั้งแต่ตอนนั้น
จัดมาแล้วตั้งหลายครั้งนะ จัดมาตั้ง ใช่ไง ก็งานประจำเดือน
นี่ไงก็น่าจะแบบปิดทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่เมื่อวานรองโจ๊กเอามาเปิดให้กับสื่อมวลชนดู
แล้วก็อธิบายเดี๋ยวจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ในงานเนี่ย คือคงไม่มีใครคิดไงว่าจะรุนแรงแบบนี้
มีการทะเลาะกันหลังจากที่กำนันนกไปคุยกับนายหน่อง
แล้วก็มีพยานหลักฐานชัดเจนว่ากำนันนกสั่งยิง
หลังจากยิงแล้วเนี่ยลูกน้องของกำนันนกก็มายืนคุมเชิงทุกจุดเลย
อย่างรอปภที่อยู่ในงานก็มีการควักปืนออกมาขึ้นลำ
แล้วก็เดินมาเหมือนกับจะมาคุ้มกันคุมเชิง
แต่ว่าตำรวจต่างคนต่างออกต่างคนต่างทิ้งหน้าที่
ตำรวจบางส่วนเนี่ยเห็นความผิดซึ่งหน้าก็รู้อยู่ว่าคนก่อเหตุอยู่ตรงนั้นแต่ไม่จับกุมอันนี้มีความผิดชัดเจนแล้วเรื่องของการปิดกล้องปิดสวิตช์ที่ว่าเนี่ย รองโจ๊กบอกว่าตั้งใจปิดแต่คงจะไม่ได้คิดว่าจะสังหารในตอนนั้น อืม
ไม่อยากให้มีภาพบันทึกไว้ว่าใครมาในงานบ้าง
เพราะว่าสารวัสสิวเข้ามาในงานแป๊บเดียวก็ถูกยิง
ลูกน้องของกำนันนกก็มีปืนตำรวจก็มีปืนส่วนในหน่องก็พกปืนตลอด
ก็สรุปว่าเป็นความขนองฮึกเหิม แล้วในงานเนี่ยนะอืม
มันยังมีภาพที่เจ้าหน้าที่เอามาเปิดให้ดูจะเห็นว่าในต๋องเนี่ยเนี่ย
ภาพหน้าประตูรั้วเนี่ยค่ะ ส่งปืนให้กับนายเด้ง ครับ
ก็ถ้ารู้แน่ว่ามีเรื่องก็ต้องมีการใช้อาวุธ
คนในงานรู้ไงว่าลูกพี่อาจจะมีปัญหากับสารวัตรคนนี้
จะถึงขั้นยิงกันหรือเปล่าก็เลยมีการเตรียมการเอาไว้ก่อน
จริงวงจรปิดมีมากกว่านี้นะก่อนยิงมีการเคลียร์กัน
มีการเอาคนแบบอายุเยอะออกจากงานไปก่อนเปิดทางให้รถเตรียมออก
หลังจากนั้นกำนันนกก็ออกมาคุยกับนายหน่อง
และกำนันนกก็ส่งสัญญาณให้ยิง
นี่คือสิ่งที่รองโจ๊กแถลงเมื่อคืนค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาในงานเนี่ยรู้แน่วันนี้

คือทุกคนในงานก็ต้องรู้ว่า ลูกพี่เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับสารวัตรคนนี้
ก่อนจะมีการยิงกันนะผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับ
ก็มีการเคลียร์ เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อน นะครับ

แล้วก็มีการเปิดทาง รถต่างเพื่อเตรียมออก
รู้แล้วว่าจะต้องมีการยิง นะครับ
แล้วตัวกำนันก็ออกมาคุยกับ นายหน่อง นะครับ

แล้วอีกอย่างกำนันก็เป็นคนส่งสัญญาณ
ซึ่งวันนี้พยานฐานท่านรองเนี่ยก็สอบไว้ชัดเจน
จบสนิทนะครับนะยังไงก็ไม่รอดนะครับ
ส่วนมูลเหตุจูงใจเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของการขอให้ย้ายตำแหน่ง
ของอะไรตอนแรกที่ข่าวออกมาบอกเป็นหลานเขยจ่าอาร์ตจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาเนี่ย
แล้วก็มีปัญหาเรื้อรังหลังจากที่สารวัตรศิวะเข้ามาทำหน้าที่
สารวัสสิวเป็นตำรวจน้ำดีไงไม่เอาเลยเรื่องพวกสวยเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
แน่นอนก็ต้องโดนจับถูกไหมทีนี้พอรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
วิ่งไม่ได้กำไรมันก็น้อยลงแล้วก็เลยคงจะมีการเจรจาแหละว่าขอมามีสวยสติ๊กเกอร์ได้ไหม
ส่วนเรื่องของการดวนเหล้าแพ้อันนี้น่าจะเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเล็กที่รองโจ๊กแถลงเมื่อคืนนี้นะคะ
คือเมื่อคืนนี้มีท่อนหนึ่งที่รองโจ๊กท่านพูดถึงการโดนเหล้าด้วยนะคือมันมีหลายสาเหตุ
มีทั้งเรื่องสวยสติ๊กเกอร์มีเรื่องขอย้ายหน่วยงานรับผิดชอบให้กับหลานเขยใช่ไหม
อันนั้นปมแรก อันนั้นปมแรกๆแล้วก็มีตอนดวลเหล้าเนี่ยคุณผู้ชมที่รองโจ๊กบอกว่ามันมีประโยคนึงที่สารวัตรสิวพูดออกมา
หลังจากดวลเหล้าแล้วฝั่งกำนันนกอะกินไม่ได้กินสู้ไม่ได้ สารวัตรสิวพูดว่า กำนันสู้ผมไม่ได้ ค่ะ อืม
แล้ว รองโจ๊กก็เชื่อว่านี่แหละประโยคนี้แหละเป็นประโยคที่ทำให้กำนันนกขาดผึงเลย
แล้วก็นำมาซึ่งการยิงสังหารสารวัตรสิวคุณผู้ชมอีก ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง เรื่องนี้สำคัญว่าแล้วหลังจากที่สารวัตรสิวโดนยิงไปแล้ว มีตำรวจนายไหนเข้าไปช่วยเหลือท่านบ้าง ค่ะ ครับ อืม อ่า
แล้วก็มีพลขับวิ่งไปเอารถมารับตัวสารวัตรสิวขึ้นนั่งที่เบาะหน้าข้างคนขับ แล้วก็มีตำรวจอีกนายนั่งเบาะหลังแล้วก็เอามืออุดแผลอุดบาดแผลจากรอยกระสุนเนี่ยแล้วก็ขับพาร่างสารวัตรสิวไปส่งที่โรงพยาบาล
อีกภาพหนึ่งภาพที่สองคุณผู้ชมเป็นภาพหลังจากที่พันธุ์ตำรวจโทวะสินพันปีอีกนายหนึ่งที่โดนยิงอ่ะแล้วมีตำรวจอีก๔นายช่วยพาไปขึ้นกระบะครับในจำนวนนี้ก็มีผู้กำกับเบิ้มอยู่ด้วยนะก็คือพันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์ครับแล้วภาพต่อมาเป็นภาพก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุตอนโดน
ซึ่งเดี๋ยวต้องไปสืบสาวกันต่อว่าเป็นญาติแท้
หรือว่าเป็นคนใกล้ชิดเฉยนะคุณผู้ชม
ปืนออกมาลักษณะเหมือนคอยเดินคุ้มกัน
จะเห็นว่ามีการส่งปืนให้ในเด้งเพื่อนำไปใช้ในงานด้วย
ไปคุ้มกันในงานด้วย อีกภาพครับเป็นหนึ่งในหกตำรวจที่ถูกออกหมายจับในชุดแรกที่ถอดเสื้อเนี่ยคุณผู้ชมอ่า
อันนั้นมีปืนเหน็บอยู่นะ ค่ะ เหมือนอยู่แถวสระน้ำอะคุณผู้ชม
มีปืนเหน็บไว้ที่เอวชัดเจนหลังจากก่อนอันนี้เขาอ้างว่าไม่มีปืน ค่ะ
รองโจ๊กบอกสิ่งที่ควรตั้งข้อสงสัยคือตำรวจเนี่ยให้การเท็จ
คนที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ก็มีแค่ตามที่เราเปิดให้ดูเมื่อสักครู่ คุณผู้ชม ที่สังคมสงสัย ว่า ค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีจะร่วมกันพิจารณาแจ้งข้อหาให้การเท็จ
ตำรวจในงานส่วนใหญ่เนี่ยก็มีปืนแต่ก็ไม่ช่วยแบบที่พี่เบิร์ตบอกมีปืนทั้งนั้น
เป็นเหตุซึ่งหน้าแท้โดนยิงต่อหน้าต่อตาแท้
แต่หลังเกิดเหตุมีหลายนายที่ไปช่วยเหลือผู้กระทำผิดก็คือหน่องกับกำนันนกกำนันนก
แทนที่จะมาช่วยเหลือตำรวจด้วยกันก็คือสารวัตรสิวกับพันตำรวจโทวสิน
นายตำรวจระดับสูงเนี่ยมีบางส่วนก็หนีออกไปเลย
แต่มาให้การกับตำรวจตอนที่สอบประคำบอกว่าก็ช่วยแล้วมีการช่วยเหลือแล้ว
ทั้งหมดนี้ก็จะโดนดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยครับ ยังไงก็ตามไอ้หลักฐานพวกนี้มันปิดไม่ได้หรอกนะครับนะมันก็ ทุกคนต้องรับสภาพ
นะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นพลเรือนนะครับนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะประชุมกันแล้วก็จะพิจารณาร่วมกันว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจคนไหนบ้าง
นะแล้วแจ้งข้อหาอะไรบ้าง ดูแล้วภาพรวมส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดเป็นหลัก
ก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่การไม่ทำหน้าที่นะการทิ้งที่เกิดเหตุนะครับนะครับผม
นี่แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการแถลงของรองโจ๊กเมื่อวานนี้ว่ามีกี่นายที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บในงานนะครับ
น้ำแข็งก่อนที่พี่จะพาไปเรื่องกู้เซิร์ฟเวอร์น้ำแข็งเรียงภาพให้คุณผู้ชมดูอีกทีได้ไหม เนี่ยคุณ
น้ำแข็งเรียงภาพให้คุณผู้ชมดูเอาภาพเมื่อกี้ก่อนภาพแรกที่ที่มีการเปิดเผยเลยมันเป็นยังไงน้ำแข็ง
พนี้ภาพแรกเนี่ยนะที่เห็นสีแดงๆลูกศรสีแดงนี่คือสารวัตรสิวใช่ไหมแล้วเนี่ยดาบ
ดาบตำรวจสองนายคือดาบตำรวจชายานัทดาบตำรวจสารวุฒิแล้วก็พันตำรวจตรีนรงค์

ทีนี้พอมาที่ลานจอดรถลานจอดรถ

แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีดาบชายานัทหรือว่าดอลลาร์

ส่วนหลังจากนั้นพอคันนี้ไปปั๊บ
ทีนี้พันตำรวจโทวสินคนที่ได้รับบาดเจ็บ
เดินมาที่แรกยังเดินได้นะแล้วล้มที่ลานจอดรถ
แล้วก็มีตำรวจอีกสี่นายมาช่วย
ก็มีร้อยตำรวจโทจตุรวิทย์
มีพันตำรวจโทพัทระ
แล้วก็ดาบตำรวจสารวุฒิอันนี้คือคนเดียวกันกับที่ไปอุ้ม
ตรงสารวัตรสิวมาแล้วก็ พันตำรวจตรีณรงค์อืม
นี่ไงพี่เบิร์ตตอนแรกสามแล้วบวกไปอีกสองคนใหม่คือ
ร้อยตำรวจโทจตุรวิทย์แล้วก็พันธุ์ตำรวจโทพัฒระ
งั้นแปลว่าอะไรคือมีแค่ห้านายเองนะ
มีแค่ห้านายเองแล้วที่เหลือล่ะที่บอกว่าเป็น
นายตำรวจเป็นชั้นผู้ใหญ่ แล้วที่บอกว่าโอ้
ช่วยน้องช่วยน้องอยู่ไหนกันหมด นะครับ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือคนโกหกได้นะ ครับ
แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้
ปากคำ เบื้องต้นก็ฟังก่อนฟังก่อน ฟังว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยใช่ อาอ่าอ่า
จะให้การอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็นำมาซึ่งภาพ
กันอะครับเอามาดูเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟเวอร์ในคืนเกิดเหตุที่ยิง
มีกล้องวงจรปิดรวมทั้งสิ้นสิบห้ากล้องนะครับ
จากกล้องวงจรปิดจำนวนสิบสามกล้องเหลือสองกล้อง

คุณผู้ชมพบว่ามันมีการนะครับอะดึงสายแลนหรือจะถอดปลั๊กหรือจะปิดสวิตช์นะนะ
คือคุณผู้ชมแม่มันโบ๊ะบะมาก ทั้งสองกล้องนี้อยู่ในตำแหน่งที่ถ้าถ้าเห็นมันเห็นเหตุการณ์อะ
จะเห็นอย่างชัดเจนด้วย และมีข้อมูลว่าถูกถอดออกไปนะครับ
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาของวันที่หกกันยายนก็คือวันเกิดเหตุนั่นแหละ
ซึ่งภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือกำนันนกกำลังล้างรถเบลลี่คันงามของเขาอยู่
คาดว่าจะเป็นกล้องตัวที่สิบสี่นะครับบริเวณห้องพระหลังสระน้ำ
ที่บันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าอ้าว อะไรระเบิดพูดมาไม่เห็นมีภาพ
คืออันนี้เขาไม่ได้เปิดเผยแต่ว่าพูดมาจากบิ๊กโจ๊ก แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่า
ไอ้สองตัวที่ปิดไปอะถ้าเห็นนะถ้าเห็นคือเห็นไอ้ตรงโต๊ะที่จัดเลี้ยงนั่นแหละ
แต่เนี่ยมีการดึงสายแลนไปไง ครับ น้ำแข็งคุณผู้ชม
การกู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในบ้านกำนันนกหรือว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์เครื่องที่สอง
ครับ โอ้นี่ก็หลายวันแล้วนะ ยังกู้ไม่ได้ ยังกู้ไม่ได้มันเสียหายหนักมากครับ
นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้ข้อมูลจากช่างที่ติดกล้องวงจรปิด
ในบริษัทกำนันนกเออเออต้องฟัง
กล้องโดยแบ่งเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ
เป็นรั้วสำนักงานจุดที่สองก็รั้วสำนักงาน
จุดที่สามก็ประตูรั้วสำนักงาน
จุดที่สี่ก็ตรงประตูรั้วสำนักงานนะฮะ
นะครับ ซึ่งจุดที่สี่นี่แหละ จุดที่สี่เนี่ยนะ นี่ไงอ่า
จะเห็นเหตุการณ์ขณะตำรวจวิ่งแตกกระเจิงกันหลังเกิดเหตุคุณผู้ชม อ่า
ตัวอยู่รั้วอย่างนี้สี่ตัวอยู่รั้วนะ
แต่ตัวที่สี่จะเห็นนะ อ่าอ่า
จุดที่ห้าครับจุดที่ห้าคือที่ป้อมยาม
จุดที่หกคืออาคารหลังป้อมยาม
จุดที่เจ็ดอยู่ติดรั้วจะเห็นอะไรระเบิดเห็นด้านนอก
จุดที่แปดติดรั้วจะเห็นถนนด้านนอก
คืออันนี้เขาไว้ประกันขโมยกันอะไรด้วยไง ครับ
จุดที่เก้าอาคารสำนักงานจุดนี้จะเห็นมุมสำนักงาน
จุดที่สิบอาคารสำนักงานติดรั้ว
จุดนี้จะเห็นมุมในสำนักงานครับ
จุดที่สิบเอ็ดอาคารสำนักงานเหมือนกันเห็นมุมในสำนักงานเหมือนกัน
จุดที่สิบสองก็เห็นมุมในสำนักงานเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับ ไอ้จุดที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย
น่าจะเห็นรายละเอียดในงานเลี้ยงชัดครับ
อยู่ใกล้กับจุดโต๊ะจีนเหรอพี่ ใช่อ๋อนี่แหละฮะ

ถ้าเอาแล้วมีท่าอีกแล้วเบิร์ต
ถ้าจุดที่สิบสามอยู่มุมห้องคาราโอเกะ
ซึ่งจะเห็นเหตุการณ์ขณะยิงสารวัสสิวครับ
ถ้าเราสามารถนะครับกู้ ไอ้กล้องวงจรปิดจุดที่สิบสามได้
น่าจะเห็นตอนยิงสารวัตรสิวเลยครับ
รวมถึงจุดที่สิบสี่นะครับที่ห้องพระหลังสระน้ำ
ก็จะเห็นขณะยิงสารวัตรสิวเช่นกันครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งกล้องตรงจุดนี้
โจ๊กบอกว่านี่แหละถ้ากู้ได้จะเห็น

นะครับซึ่งเป็นนะครับสองกล้องที่ถูกดึงสายแลนออกตอนสิบโมง นะ อืม
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ยิงตอนกลางคืน
เพราะว่าทั้งสองกล้องอยู่ในตำแหน่งนี้แม่คุณผู้ชมว่ายังไง
ต่อไปจุดที่สิบห้าตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถแบ็คโฮครับ
จุดนี้จะเห็นเหตุการณ์ขณะที่ภูมิกับเบิ้มเนี่ยอุ้มสารวัตรสิว
จากนั้นภูมิกับเบิ้มก็วิ่งกลับเข้าไปในงาน
แล้วภูมิกับเบิ้มก็ขึ้นรถกระบะไปกับเขาด้วยไง
สำหรับกล้องวงจรปิดทุกทุกกล้องนะครับเป็นรุ่นใหม่คุณภาพดีความความละเอียดสี่ล้านพิกเซลนะ ครับ
ล้านพิกเซลภาพคมชัดเสียงชัดแจ๋ว
ราคาตัวละนะฮะกล้องละสามพันบาท
แล้วก็มีการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เครื่องเก่าที่มีในบริษัทเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่
กล่องสีดำเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน
ส่วนที่บริษัทนะครับบ้านพักของกำนันนกซึ่งตั้งอยู่ในซอยนะครับบ้าน
แล้วก็รอบตัวบ้านเป็นกล้องรุ่นเก่าบันทึกได้แค่ภาพ
แต่ไม่สามารถบันทึกเสียงได้ความละเอียดก็ล้านพิกเซล

สิวนะไม่ไม่ไม่ละเอียดแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
และกำนันนกสั่งให้เปลี่ยนเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่ควบคุมระบบใหม่
ก็คือไอ้กล่องนะที่เป็นเซิร์ฟเวอร์กล่องสีแดงเท่านั้น
คือไอ้รอบบ้านช่างมันไงรอบบ้านช่างมัน
เอาหลักฐานในบริเวณบ้านถ้าสมมุติว่าขโมยขโจรเข้าอะไรอย่างนี้

คืออย่างนี้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดสีดำ

ถูกงมเจอที่คูน้ำข้างถนนตากล้องดอนตูม
ซึ่งเป็นจุดแรกที่งมเจอนะนะครับ
ส่วนไอ้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดสีแดงเนี่ย
ติดตั้งที่บ้านกำนันนกนะครับที่พูดไปเมื่อกี้
งมเจอที่คลองหลังวัดตะกล้อง

อันนี้เป็นรายละเอียดของเรื่องของเซิร์ฟเวอร์

วงจรปิดสองกล้องที่มีการดึงสายแลนออกไป

ต้องไปดูว่าแล้วการจัดงานเลี้ยงครั้งก่อน
เวลาก่อนจัดเขาดึงไอ้สองตัวนั้นออกหรือเปล่า

เรื่องของการจำแนกแยกกลุ่มคน
ที่มีส่วนในงานเลี้ยงของกำนันนกในวันนั้น
เมื่อวานนี้รองโจ๊กครับก็มาแบ่งให้ดูชัดๆกันอีกรอบหนึ่ง

ภาพนี้ที่เราเปิดให้ดู สองสามรอบแล้ว ครับ

ก็คือผู้กำกับเบิ้มหรือว่าพันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
เป็นผู้เข้าไปช่วยเหลืออุ้มร่างของสารวัตรสิว
แล้วก็สั่งให้ลูกน้องสังกัดทางหลวงสามนาย
ไปเอามาไปเอาคัมรี่มา
เพื่อจะพาสารวัสสิวไปส่งโรงพยาบาลครับ
นอกจากนี้แล้วผู้กำกับเบิ้มก็
เป็นคนพยุงร่างของพันตำรวจโทวสินพันปี
รองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง

มาขึ้นกระบะไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกันครับ

มันอาจจะแตกต่างจากคำให้การในช่วงแรกของกลุ่มในตำรวจ

ตอนแรกนะ แย่งกัน แย่งกันบอกว่าเป็นฝ่ายช่วยเหลือ พันตำรวจโทวสินและผู้เออแล้วก็สารวัตรสิวค่ะ อ่า ใช่
แต่ทีนี้ เมื่อวานนี้รองโจ๊กเนี่ยบอกว่า

มันมาแย้งกับตอนหลังแล้วแย้งกับภาพวงจรปิด

หลายนายก็พกปืนประจำกายติดตัวอยู่

คาดว่าอาจจะลืมไปว่าตนเองก็มีปืนนะ
อ๋อเหรอ เอออันนี้รองโจ๊กท่านบอก
โจ๊กยังบอกอีกว่าที่น่าสนใจอีกหนึ่งข้อมูลคือ

โอ้โห เป็นตำรวจยศสูง
ที่พาหญิงสาวคนหนึ่งมาร่วมงาน

มันมีถ้าในละครเขาจะเรียกว่าหนีไปตั้งหลักไง

และกลุ่มที่สามครับคือกลุ่มควบคุมพื้นที่

หรือว่า มีทั้งตำรวจและมีพลเรือน

หลังจากปั้งแล้วปุ๊บรอปภประสงค์เอาปืนขึ้นมาลั่นไกลแล้วเดินเดินเดิน
แล้วเขาคุมพื้นที่ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุนะ
อย่างที่บอกคือมีทั้งตำรวจพลเรือน
แล้วก็รอปภประสงค์ไซไกรกระ
จำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมที่เป็นญาติกำนันนกด้วย
ก็ถือปืนขึ้นลำกล้องเดินไปเดินมาทั่วงานเลย
รองโจ๊กย้ำว่าการแบ่งเป็นสามกลุ่มนี้ก็จะได้ทำให้
สังคมได้เห็นพฤติกรรมของตำรวจที่ไปร่วมงาน
ว่ากลุ่มไหนร่วมกระทำความผิดทั้งทางอาญา
และวินัยจะได้แยกเป็นรายบุคคลได้ถูก
แล้วก็กลุ่มไหนที่อาจจะมีการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือทั้งคนร้ายช่วยเหลือกำนันนก
ที่ยังไม่รู้ว่าสั่งการจริงหรือเปล่า
แล้วไหนจะกลุ่มที่ช่วยเหลือคนเจ็บด้วย
อันนี้เนี่ยก็โทษก็จะต่างกันไป
คุณผู้ชมเบิร์ตจะพาออกจากบ้านแล้วนะ

แล้วเดี๋ยวจะไปตอนหนีแล้วนะ
ตำรวจยันไม่พากำนันหนีก็บ้านมันอยู่ติดกัน
ตำรวจคนที่ เห็นในกล้องวงจรมีรถคันหนึ่งนำหน้า อยู่ ติดกันพอดี

ลดระดับรองสารวัตรนะดอมนะน้ำ แข็งนะคุณผู้ชม อ่า

กล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ
รถของกำนันนกก่อนนะฮะนี่

เตอร์ไซค์นำหน้ามาก่อนแล้วนี่ อ่านะครับ
ขับออกมาจากที่เกิดเหตุมุ่งหน้ากลับบ้าน

ขับนำรถฟอร์จูเนอร์สีขาวของกำนันนก
นี่นี่ปึ๊บ
เป็นของร้อยตำรวจโทมณัฐจันมีทรัพย์ครับ
ท่านเป็นสารวัตรรองขออภัยรองสารวัตรจราจร

อยู่ในท้องที่นั่นแหละเมื่อกี้เลี้ยวยูเทิร์นไปแล้วใช่ไหม
นี่รถกำนันนกเลี้ยวตาม ถูกต้องเพราะว่าตอนแรกเราเห็นมอเตอร์ไซค์เหมือนมาจอดขวางอยู่
แล้วก็มีรถสีดำของตำรวจที่ชื่อมณัฐที่พี่เบิร์ตบอกอะ
เทิร์นไปก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมาเป็นรถคันนี้ของกำนันนก
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็พบว่าคนขับรถกระบะก็คือร้อยตำรวจโทมณัฐนั่นแหละนะฮะ
ตำรวจจึงคุมตัวมาสอบปากคำโดยท่านอ้างว่าหลังเกิดเหตุขับรถจะกลับบ้าน
ครับ ก็บ้านอยู่ใกล้กับบ้านกำนันนกจะให้ผมกลับทางไหนอะ
ใช้เส้นทางเดียวกัน ใช่นะอยู่ในตะบนตากล้องเนี่ย
ก็ใช้เส้นทางนี้แหละน้ำแข็งแล้วยังบอกด้วยว่าเป็นญาตินะ
เป็นญาติกับกับกำนันนกแต่คุณผู้ชมครับครับ
รองสารวัตรคนนี้ ให้การเป็นประโยชน์นะ อ๋อเหรอ
ให้การเป็นประโยชน์คือท่านบอกหมดเลยว่าในที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ครับมีชื่อของร้อยตำรวจโทมณัฐที่พนักงานสอบสวน
เรียกตัวมาสอบปากคำนะครับให้มาอีกครั้งหนึ่งที่กองประชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนี่แหละ
แต่ตลอดทั้งวันท่านไม่มาท่านไม่ได้ปรากฏตัวนะครับ
ยังไม่มาตามที่ตำรวจเรียกอย่างไรก็ตามก็จะมีความผิดฐาน
ร่วมกันพากำนันนกหลบหนีหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
เพราะข้อมูลที่ได้จากร้อยตำรวจโทมนัฐยังเป็นข้อมูลใหม่จากการตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนข้อมูลจากชุดคลี่คลายคดียืนยันว่าร้อยตำรวจโทมณัฐ
ยังไงซะก็เข้าข่ายความผิดในที่เกิดเหตุที่ไม่ให้การช่วยเหลือสารวัตรสิวไง
อันนี้ก็จะโดนหนึ่งห้าเจ็ด อ่านะครับซึ่งหลายนายหลายหลายนายที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็จะโดนอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ครับ